ประมาณตีหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วขับรถไปเจอตำรวจขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ไม่ยอมให้ตรวจมีการด่าตำรวจด้วย
ขับรถหนีแต่ไปชนกับนักศึกษาพยาบาลขับสวนมาเสียชีวิตคาที่เลยคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านห้วยชันมุ่งหน้า
ทางบ้านห้วยต้อนอำเภอเมืองชายภูมินะครับใกล้กับราชพัฒน์ชายภูมิตอนตีหนึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสภชายภูมิเองเข้าไปตรวจสอบต้องการจะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับกระบะ
ที่ชื่อว่านายบุญเพ็งอายุหกสิบสามปีเมาแล้วขับมาด้วยความเร็วครับ
ตำรวจไปขอตรวจนายบุญเพ็งไม่พอใจไล่ต่อยตำรวจไล่ด่า
พุ่งชนกับรถของนักศึกษาพยาบาลชื่อว่านางสาวพัทรพรเป่งแก้ว
ชีวิตเลยคุณผู้ชมนะฮะทีนี้ทางด้านของนางสาวพนมพรกับนางสาวเปรมวดีน
นั่งซ้อนท้ายมาด้วยบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก็คือมากันสามคน
ตำรวจคุมตัวคนขับกระบะไปที่โรงพักดำเนินคดีเบื้องต้นเป่าปริมาณ
แอลกอฮอลก็วัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตั้งข้อหา
เมาแล้วขับแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เป็นข่าวเศร้าในโลกโซเชียลเพราะว่า องค์การนัก
ศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฒนชายภูมิมีการโพสต์เรื่องราวของน้องมิ้วที่
อนาคตกำลังสดใสแต่ว่าต้องไปดับวูบเพราะคนเมาแล้วขับบอกว่าจากบ้
มาไกลมาตามความฝันเพื่ออยากจะเป็นพยาบาลทำไมฟ้าไม่ให้โอกาสนางฟ้า
ชุดขาวได้ปฏิบัติหน้าที่ตามความฝันซะก่อนทำไมฟ้าถึงเอานางฟ้ากลับไป
เร็วจังขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของน้องมิ้วที่ต้อง
สูญเสียลูกสาวผู้เป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับน้องมิ้วไปเป็น
นางฟ้าบนสวรรค์เป็นพยาบาลตามความฝันของน้องบนฟ้านะคะลิฟต์น้องมิ้ว
นางสาวพัทรพรเป็นแก้วชาวจังหวัดระยองนะครับเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ปีสอง
รุ่นที่สิบสองของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ชายภูมิครับ